ก็ติดรายงานสดทุกสถานการณ์การเลือกตั้ง

ตั้งแต่ แปดนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา
จัดหนักจัดเต็มกับสี่ขุนพล

จอมขวัญภาคภูมิเขมสอน

ผนึกกำลังกับกองทัพนักข่าวขอทร.

กราฟิกที่จะมาสรุป ทุก ข้อมูลนี่คือ หกพัน

นับคะแนนแบบนาทีต่อนาที

จนกว่าผลการนับคะแนนจะเสร็จสิ้น

ใครที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี

อาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้

เกาะติดรายงานสดทุกสถานการณ์